แต่ว่าพานต้องกำจัดหมาจรจัดออกจากวัดให้หมดซะก่อน

แต่เรื่องนี้ต้องตรวจสอบให้ดีแล้วก็ฟังความจากวัดด้วยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเทศบาลเมืองสุรินทร์ร่วมกับพระในวัดเนี่ย
รอรับพระราชทานพัดยศเจ้าอาวาส

ด้วยการจับหมาจรจัดเนี่ยเอาไปขังเอาไปปล่อยไว้ที่บ่อขยะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปที่เขาโพสต์นะ
สภาพหมามันเป็นยังไงดูพร้อมกันค่ะ
นี่ก็ยาแรงนี่แข็งตัวนี่
ขยับไม่ได้เลยนอนรอวันตายนอนนอนรอเวลาตายอย่างเดียว

อืมตายไปแล้ว
อืม

ชีวิตที่เหลือนี่จะอยู่แบบไหน

อืม เห็นไหม ได้กินน้ำแล้วเดินได้เลย

เป็นสภาพหมาที่โดนปล่อยทิ้งในบ่อขยะ

เคยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองสุรินทร์
ทีนี้เขาบอกว่ามีกำหนดรับพระราชทานพัดยศ
โดยผู้แทนพระองค์วัดแล้วก็เทศบาลเมือง
ก็มีการจัดการไล่ยิงยาสลบหมาทั้งหมดเลยค่ะ
หมาที่เห็นก็มีทั้งหมาใหญ่ลูกหมา

แล้วก็บอกด้วยนะว่าหมาที่วัดพวกนี้

เขาบอกว่าจะเอาไปปล่อยที่ศูนย์พักพิงสัตว์

ลักษณะเนี่ยคือมันเป็นเหมือนบ่อขยะ

มันเหมือนกับมีรั้วเหล็กกั้นอยู่แค่นั้นเอง
ชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาบอกว่าเขาทนดูไม่ได้
คือสิ่งที่ชาวบ้านทำได้เนี่ยนะ

เพราะว่ากลัวไงจะโดนหมาตัวใหญ่กัด

หมาที่เห็นเลยว่าตายทันทีเนี่ย

แล้วข้อสำคัญที่ชาวบ้านเขาสงสัย

ได้มีการทำแบบนี้ใช้ยาสลบโดยการควบคุมของสัตวแพทย์หรือเปล่า
มีการจ้างบริษัทหรือจ้างคนมาจับหมาโดยที่ไม่ใช่สัตวแพทย์ไหม
คือถ้าทำแบบนี้มันจะผิดกฎหมายตามพรบวิชาชีพการสัตวแพทย์
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางเพจเขาโพสต์ไว้แล้วดูสิคะ
หิ้วขาหมาไปแบบนี้เพราะหมามันโดนยิงยาสลบแล้ว
ทีมข่าวของเราค่ะลงพื้นที่วัดนี้
ก็เจอลูกศิษย์วัดที่กำลังทำความสะอาดสาราวัดอยู่ไม่กี่คน
นักข่าวของเราก็ไปสอบถามลูกศิษย์วัด
ศิษย์วัดก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามาจัดการเองทั้งหมดเลย

หมาพวกนี้ถูกจับไปแล้วเขาเอาไปไว้ที่ไหนค่ะ
แล้ววันนั้นจับวันวันที่เท่าไหร่

ก็ผมไม่ทราบต้องถามเจ้าหน้าที่เขา
เนี่ยค่ะถามเด็กวัดแล้วก็ถามชาวบ้าน
ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่โหดร้ายเกิน
หมาตัวที่ท้องอยู่โดนยาสลบลูกในท้องก็คงไม่รอด
นี่โชคดีนะพวกเราตามไปช่วยลูกหมาได้ทัน

พื้นที่ตรงนี้ไม่มีคนดูแล
แล้วโดนล้อมคอกเอาไว้แบบนั้นเนี่ยมันไม่ตกน้ำตายมันก็คงอดตายแน่

จะจัดงานบุญงานใหญ่ทั้งทีนะแต่ต้องทำกับสัตว์แบบนี้เลยเหรอ
มันจะได้บาปแทนได้บุญนะนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นคำพูดจากชาวบ้านนะคะ
ซึ่งทางหน่วยงานราชการเองเนี่ยเขาบอกว่า
พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมขอให้มีเจ้าทุกข์มาร้องเข้ามา
แล้วเจ้าหน้าที่ที่เขามีอำนาจในการสืบสวนก็จะมีการสืบสวนเรื่องนี้ทันที
นี่คุณดูที่พักสิคือเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับกรงมาขังเฉย
ครับเออนะฮะ